สามีพระยาคู่นึงนะคะเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ศพหนึ่งเจอในห้องน้ำอีกศพหนึ่งเจอในห้องนอน
แต่สภาพศพก็คือมันไม่ได้มีร่องรอยบาดแผล
เบื้องต้นสันนิษฐานแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องของการดื่มเหล้า
คู่นี้เขาดื่มเหล้าหนักมากดื่มเหล้าไม่ยอมกินข้าว
แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยอันนี้เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นนะคะ
ว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิต
ตำรวจสพวังน้ำเขียวพร้อมด้วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดไทยสามัคคี
ก็เข้าไปตรวจสอบนะคะหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในพื้นที่หมู่แปด
ที่อำเภอวังน้ำเขียวนครราชศรีมา
พบศพนายธวัชชัยอุ่นอบอายุสี่สิบสามปีที่เป็นเจ้าของบ้าน
ใส่เสื้อยืดสกรีนข้อความด้านหลังว่ากองทัพบก
นุ่งผ้าขนหนูนอนตะแคงเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
น้ำลายฟูมปากนะคะแล้วก็มีเลือดไหลออกมาจากปากอะค่ะ
ศพที่สองนางอีทด่านกลางอายุห้าสิบแปดก็คือภรรยาของนายธวัชชัย
ใส่เสื้อสีขาวกางเกงยีนนอนหงายเสียชีวิตอยู่ในห้องนอน
น้ำลายฟูมปากเหมือนกันทั้งสองศพเลย
จากการตรวจสอบไม่มีร่องรอยบาดแผลการถูกทำร้ายร่างกายอะไรเลย

กู้ภัยส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ทีนี้เราส่งติค่ะกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา

แต่ทางเจ้าของบอกว่าขออนุญาตไม่ให้ถ่ายภาพ

นางรวยนามสมมุติในจ้างของผู้เสียชีวิต
เป็นเจ้าของจุดที่เกิดเหตุเขาบอกแบบนี้ค่ะบอกว่า
คนงานที่เป็นเพื่อนกับผู้เสียชีวิตทั้งสองคนโทรไปหา
บอกว่าติดต่อสองคนนี้ไม่ได้เลยไปดูหน่อย
พอไปดูที่ห้องพักอ้าวทั้งคู่เสียชีวิตอยู่ในบ้าน
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรื่องของการดื่มเหล้าหรือเปล่า
ทั้งคู่ชอบดื่มเหล้ามากแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย
ก่อนหน้านี้นางอีทเคยบ่นให้ฟังว่าเหนื่อยมากเลย
ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนายธวัชชัยอาจจะอาการกำเริบตอนเข้าห้องน้ำ

แล้วทั้งคู่สามีพระยาคู่นี้ดื่มเหล้าหนัก
คือดื่มเหล้าจนไม่กินข้าวอะค่ะ
เคยเตือนเรื่องดื่มเหล้าแต่เขาก็ไม่ฟัง
แล้วจนสุดท้ายเนี่ยสงสัยมาเสียชีวิตเพราะดื่มเหล้า

แต่ก็มีคนสงสัยว่าเอ๊ะมีใครเอายาพิษมาใส่เหล้า
สามีพระยาคู่นี้ดื่มหรือเปล่า
ในจ้างเขาบอกว่าไม่น่าจะใช่
ด้วยความที่ทั้งคู่ไม่ได้มีศัตรูอะไร

หนึ่งโรคตับสองไม่กินข้าว
คือกินกันโต้รุ่ง
เคยเตือนเขาไหมเจอเรื่อง โอ้โหเตือน
เตือนจนชาวบ้านเขาเขาบอกว่า
ทำไม ให้อยู่ได้ถ้าเป็น เขาเขาไล่ไปตั้งนานแล้ว

เตือนเขาเขาบอกว่ายังไงไหมครับ?
เขาก็เฉยนะเขาก็บอกว่าอืมอะไรอะ
ไม่ฟังอะเนอะเตือนแกก็ไม่ฟังอะ
แกก็กินของแกกินสิบสิบวันทำงานสามวัน
ด้านลูกสาวของผู้เสียชีวิตและพ่อของผู้เสียชีวิต

เชื่อว่าก็น่าจะมาเรื่องมาจากเรื่องของการดื่มเหล้านั่นแหละ
สามีพระยาคู่นี้ทั้งคู่เลยดื่มเหล้ากันเป็นประจำ

เฉพาะนายธวัชชัยก็จะอาเจียนเป็นเลือดบ่อยค่ะ

ครอบครัวเตือนกันบ่อยมากเรื่องดื่มเหล้า
แต่ทั้งคู่ก็ไม่สนใจทั้งคู่พูดว่ายังไงรู้ไหมคะ
บอกว่าดื่มไปเถอะเดี๋ยวก็ตายแล้ว

ก็มาเสียชีวิตคาดว่าก็เรื่องดื่มเหล้านี่แหละค่ะ หนูคิดว่าแกดื่มเยอะแล้วอีกอย่างแกมีโรคประจำตัว แกเหนื่อยไวแกไม่ค่อยกินข้าวด้วย
แน่นอนค่ะ แต่ว่าทำไมเสียชีวิตพร้อมกันอาจจะถูกวางยาหรือเปล่าอะไร รู้ว่าไม่ใช่หรอก กินเขากินแบบเป็นแบบ โอ้กินได้ มันบางทีมันติดลมตั้งแต่เช้าจนเย็นเช้าเลย
ข้าวก็กินนิดหน่อยแล้วกินแต่เหล้า
เตือนถ้าเขาไม่เชื่อ เขาจะว่าคนโตแล้วเนอะ เตือนแล้วเขาไม่เชื่อ
ญาติของทั้งคู่ก็ติดต่อขอรับศพจากโรงพยาบาลวังน้ำเขียวนะคะ
แต่ยังรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาไม่ได้
เพราะตำรวจสพวังน้ำเขียวบอกว่าขอชนะสูตรก่อน
ก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาค่ะ